ไพรส์วงการบันเทิงกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะสำหรับคุณพ่อลูกอ่อน
หนุ่มอ๊อกกิรตินะคะสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับวงการบันเทิงอยู่ไม่น้อยเลย
หลังจากที่ออกมาเปิดเผยโฉมหน้าลูกชายตัวน้อยน้องวินลงในอินสตาแกรมส่วนตัวนี่แหละค่ะ
คุณผู้ชมภรรยาแล้วก็ลูกของเขานะคะน้องวินเนี่ยมีอายุแค่สองเดือนเท่านั้นนะคะ
เปิดเผยผ่านโลกโซเชียลไปเลยเมื่อวันก่อนล่าสุดค่ะคุณพ่อมือใหม่ได้เปิดใจกับสื่อมวลชน
ว่ามีคนเข้ามาแสดงความยินดีเยอะแยะเลยนะคะและโชคดีที่ไม่มีกระแสในด้านลบเกิดขึ้น
เผยถึงการทำหน้าที่คุณพ่อว่าสามารถทำแทนภรรยาได้ทุกอย่างเลย
รวมถึงการป้อนนมลูกด้วยทำให้เขาเข้าใจความหมายของคำว่าพ่อมากขึ้นไปฟังเสียงกันดูค่ะ ผมก็โหเก็บไม่ไหวแล้วไม่ไหวอะ บอกดีกว่าอะไรเงี้ย บอกดีกว่าแล้วก็เอออยากให้เห็น
ครับว่าเนี่ยคือลูกผมน่ารักจริงๆเราได้ได้เจอคนที่ไม่ได้เจอนานมากเงี้ยก็เข้ามาอวยพรแล้วก็แฟนคลับทั้งหมดเข้าใจหมด
ครับก็ศึกษามาพอสมควรเลยครับกว่าที่จะถึงวันที่คลอด
ถ้าจะมาปรับหนักก็ตอนเรื่องของการให้นมลูก
ผมให้นมลูกผ่านทางมือผมโดยให้ผ่านทางสายยาง
เพื่อเช็คดูว่า ระดับของลิ้นลูกในการสัมผัสเนี่ย
ยังไง คือแบบอาบน้ำให้น้องเองซักผ้า

ผมถามภรรยาผมว่าเสียใจไหมวันนั้นที่แต่งงานกันแล้ว
แล้วเย็นนั้นมันต้องออกไปทำงานเลย
เราไม่มีภาพผู้หญิงใส่ชุดระบายสวยตัดเค้ก

ถ้ามีรูปสวยแล้วสามีไม่ช่วยในการเลี้ยงลูก

ใจคิดอย่างนั้นแต่เรายังไม่รู้อนาคตจริง
คือใจคิดอย่างนั้นจริงว่าวันหนึ่งเราอยากมีรูปแบบนั้นจริงครับ
เดินจูงมือกับลูกแล้วก็พร้อมกับภรรยาครับ
แต่แค่เป็นแบบฉลองสมรสอยากมีซีนแบบนี้ครับกับลูก
และเมื่อวานนี้นะคะพิธีกรคุณพ่อลูกอ่อน
พร้อมกับภรรยาก็ได้โพสต์ภาพน้องวิน
และบรรยายความรักที่มีต่อลูกน้อยพร้อมกับอวยพรลูกชาย
เนื่องในวันเกิดครบรอบสองเดือนเต็มอีกด้วยนะคะ